เอาละครับติดตามข่าวใหญ่ข่าวนี้หลังจากที่ทนายตั้มเนี่ยพาเหยื่อของรองหัวหน้าพรรครายหนึ่งเนี่ยไปแจ้งความและทีนี้เหยื่ออีกหลายๆคนก็เริ่มเปิดตัวแล้ว
และเมื่อเช้านี้ฮะอัปเดตล่าสุดกันสักนิดหนึ่งว่าทนายตั้มเนี่ยเปิดภาพห้องเชือดแล้วนะคุณนะ
เปิดภาพห้องเชือดแล้วนะฮะนี่ครับคุณผู้ชมฮะเป็นภาพที่ทนายตั้มเนี่ยเอามาโพสต์ไว้ในเฟซบุ๊กของตัวเขา
เผยเป็นภาพของห้องห้องนี้โดยมีข้อความระบุนะครับว่านี่เป็นห้องที่รองหัวหน้าพัก
มักจะหลอกผู้หญิงว่าเป็นสำนักงานเหยื่อคนไหนหลงเชื่อยอมขึ้นมาบนห้อง
รองหัวหน้าพักก็จะล็อกประตูใช้กำลังปลุกปล้ำข่มขืน
แล้วก็มักจะขู่เหยื่อว่าหากแจ้งความครอบครัวเหยื่อจะเดือดร้อน
เพราะพ่อของเขานั้นใหญ่มากบางคนต้องยอมให้ข่มเหงเป็นปี
บางคนเป็นบาดแผลในใจถึงกับป่วยเป็นโรคซึมเศร้า
บางคนถึงกับต้องหนีไปอยู่ต่างประเทศ และทนายตั้มก็ยังเขียนอีกนะครับว่า
ต้องขอขอบคุณและส่งกำลังใจให้เหยื่อทุกคน
กล้าออกมาเปิดเผยข้อมูลด้วยความกล้าหารน้องเป็นผู้ถูกกระทำ
โดยที่ไม่ได้เต็มใจและติดแฮชแท็กไว้ด้วยนะฮะ
รองหัวหน้าพักโรคจิต เออนี่ครับโอ้โหล่าสุดเลยนะฮะ
เพราะว่าเราก็จับตามองอยู่นะทนายตั้มบอกว่าจริง
เขามีทั้งภาพมีทั้งคลิปที่เป็นหลักฐาน
คลิปในร้านอาหารที่เหยื่อผู้หญิงถูกลวนลามถูกจับนู่นจับนี่
ถูกแตะอังเนี่ยเขามีหมดแม้กระทั่งส่งให้ตำรวจแล้วก็ตามนะฮะ
ผมเนี่ยก็ไปตรวจดูในเฟซของทนายตั้มเรื่อยเลยเมื่อไหร่ทนายตั้มจะโพสต์มาอีกนะฮะ
อัปเดตอยู่ตลอด เราก็เลยอัปเดตไอ้ห้องเชือดเมื่อกี้
คุณผู้ชมได้ทราบกันนะครับคือเหตุการณ์นี้มันต้องไล่เลียงแบบนี้ครับ
หลังจากที่มีแม่ของเหยื่อรายหนึ่งเข้ามาปรึกษากับทนายตั้ม
กรณีที่ลูกสาวของเธอซึ่งเป็นนักศึกษาสาววัยสิบแปดปีเนี่ย
ถูกนักการเมืองคนนี้ก่อเหตุลวนลาม
หลอกว่าจะพามาคุยเรื่องงานเรื่องเศรษฐกิจสอนเรื่องเกี่ยวกับการเล่นหุ้น
แต่พอไปถึงกลับพูดคุยเรื่องลามกอนาจารย์แล้วก็ลวนลามด้วยการหอม
การกอดจูบการจับก้นโดยที่ไม่สมยอมนะฮะ
จนกระทั่งถูกลวนลามแบบนี้น้องวัยสิบแปดปีเนี่ย
ต้องฝืนทนเพราะว่าทำอะไรไม่ได้
เคสนี้เป็นเคสแรกที่ทนายตั้มเปิดเผยออกมา
แล้วเมื่อวานก็มีการเข้าแจ้งความเพราะว่าเหตุการณ์มันเพิ่งเกิดขึ้น
วันที่ สิบเอ็ด เมษายนนี้เองนะครับ
เคสนี้ยังมีพยานสำคัญคือคนขับแท็กซี่ที่มาเป็นพยานด้วยว่าในวันที่ สิบสอง เมษายนที่ผ่านมา
มันเป็นข้ามคืนกันเนี่ยนะฮะเหยื่อวัยสิบแปดปีเนี่ย
เรียกรถแท็กซี่ของเขา แล้วก็มีอาการบนรถคือน้องเขาร้องไห้ ค่ะ
แล้วก็โทรศัพท์พูดคุยเหมือนคุยกับแม่ ใช่
เล่าถึงกรณีที่น้องเขาเนี่ยถูกลวนลามนี่พี่แท็กซี่ก็เลยมาเป็นพยานให้บอกว่าเนี่ย
พอได้รับทราบข่าวที่ทนายตั้มพาสาวสิบแปดที่ตกเป็นเหยื่อเข้าแจ้งความเนี่ย
ซี่ก็เลยมาเป็นพยานให้คิดเลยว่าใช่น้องคนนี้แน่
เพราะไปรับน้องคนนี้มาจากโรงแรมแถวสุขุมวิทย์
แต่น้องเปลี่ยนใจให้ไปส่งที่สนลุมพินี เอออันนี้ค่อยเปิดมาเรื่อยนะ
เพราะว่าเมื่อวานนี้ตอนบ่ายสองทนายตั้มพาเหยื่ออีกคนนึง
ที่ยอมเปิดเผยก็มาแจ้งความที่สอนอเนี่ยแหละค่ะซึ่งเหยื่อคนนี้นะ
อายุ สามสิบสาม ปี เคยร่วมงานด้วยกันคุณ
เรียกว่าเป็นอดีตทีมหาเสียงของพักประชาธิปัตย์ ครับ
แล้วจุดที่เกิดเหตุอะย้อนไปคือปีหกสาม
ตอนนั้นเกิดขึ้นที่จังหวัดเพชรชบุรี ใช่ค่ะ เป็นงานเลี้ยงนะ
ทีนี้พอเลิกงานเสร็จแล้วปั๊บเนี่ยผู้หญิงคนนี้เขาก็จะเอาของไปเก็บท้ายรถ
นักการเมืองคนนี้เดินมาทางด้านหลังเดินเข้ามาแล้วบีบหน้าอกเธอจากทางด้านหลัง
จับก้นล้วงของสงวนเธอพยายามปัดป้องนะแล้วก็บอกว่าเอออย่าหยุดอย่า
อย่าให้หยุดพี่เสร็จแล้วปั๊บเนี่ยนักการเมืองคนนั้นก็หยุด
เพราะว่ามีคนเดินผ่านมา
ทีนี้เมื่อวานทนายตั้มก็เลยพาไปเนี่ยแจ้งความค่ะ ใช่นะครับ
แล้วเธอลาออกจากการเป็นสมาชิกอะไรแล้วนะ
หลังจากนั้นก็ถูกนักการเมืองคนนี้ทั้งไลน์ทั้งโทรมาขยันขยอ
ชวนเธอไปที่ห้องพักที่คอนโดกลางกรุง อืม
อันนี้เหยื่อรายที่สองที่ยอมเปิดเผยแล้วก็เข้าแจ้งความกับตำรวจนะครับ
เหยื่ออีกรายเนี่ยนักข่าวได้สัมภาษณ์เหยื่อคนนี้นะบอกว่าโอ้โห
เมื่อปี ห้าหก รู้จักกับนักการเมืองคนนี้ในงานอีเวนต์ของพรรค
โดนเข้ามาจีบแต่เธอปฏิเสธเพราะเธอมีแฟนแล้ว
แต่ทีนี้มีการพูดคุยลักษณะเป็นเพื่อนกันมาหลายปีจนไว้วางใจนะฮะ
จนกระทั่งวันหนึ่งนะคุณนะปีห้าแปดเนี่ยนะครับ
มีการนัดทานข้าวกันที่ร้านย่านสุขุมวิทย์ฝ่ายชายก็อ้างบอกลืมของ
เดี๋ยวพาไปที่เพนฮาวส์ไปเอาของสักนิดหนึ่ง
ซึ่งตอนนั้นเธอเข้าไปแล้วนะคิดว่าเป็นสำนักงาน
นี่มันไปคล้องกับเมื่อกี้เปิดห้องเชื่อดให้ดูหน่อย
เชื่อที่ทนายตั้มบอกนี่แหละห้องนี้ที่นักการเมืองคนนี้
มักจะหลอกว่าเป็นออฟฟิศเป็นสำนักงาน
อยู่บนชั้นเพนฮาวส์ชั้นหรูอะไรเนี่ยนะฮะจากนั้นเมื่อเธอไปถึงห้อง
เธอบอกอ้าวนี่ทำไมมีห้องนอนมีที่นอน
นี่ไม่ใช่ออฟฟิศแล้วนี่คือห้องนอนปรากฏว่าผู้หญิงคนนี้ถูกผลักเข้าห้อง
ล็อกห้องแล้วก็ล่วงละเมิดทางเพศนะครับ
ฝ่ายหญิงเนี่ยร้องขอความช่วยเหลือแล้วก็แกล้งชักด้วยนะ อืม
แล้วก็บอกผู้ชายบอกว่ามีแฟนแล้วมีแฟนแล้วแต่ฝ่ายชายพูดว่าอะไรรู้ไหมคุณ
พูดว่ายอมพี่เถอะเดี๋ยวพี่จะซื้อรถซื้อของให้
แล้วจะเลี้ยงดูเองนี่ฮะเธอบอกโอ้โหเธอดิ้นรนอยู่ในห้องนี้
สามชั่วโมงนะฮะแล้วก็ผู้หญิงคนนี้ถูกกระทำชำราว
แล้วก็ฝ่ายชายข่มขู่ว่าอะไรรู้ไหมครับบอกว่าตำรวจจะช่วยอะไรได้
เพราะพ่อมีอำนาจด้วยความกลัวเธอก็ไม่ได้แจ้งความ
หลังจากนั้นเธอก็พบในงานอีเวนต์ของพักฝ่ายชายก็นัดกินข้าว
เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเธอตัดขาดการติดต่อ
และเธอเป็นโรคซึมเศร้า นี่คือเหยื่อที่ยอมเปิดเผย
กับนักข่าวไทยรัฐแล้วก็เปิดเผยกับสื่อนะฮะ
ส่วนเหยื่ออีกรายหนึ่งคุณ อืมอีกคนนึงเนี่ยนะคะ
เป็นภรรยาของไฮโซชื่อดัง โอ้โหเธอคนนี้ก็กล้าแสดงตัวเลยนะ
จริงเธอเปิดหน้าเปิดชื่อเปิดอะไรเลยนะ กล้าแสดงตัวเลยอะ
ค่ะแล้วเธอก็บอกว่าสามีเธอที่เป็นไฮโซอะ
ไม่ว่าอะไรด้วยให้ออกมาเปิดแบบนี้เพราะว่าคนอื่นจะได้รู้
ก็ไปแจ้งความที่สอนอลุมพินีเมื่อวานไปตอนเย็นค่ำแล้วนะคะ
ย้อนเหตุการณ์ให้ฟังว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นกับเธอ
ปีที่แล้วปีหกสี่ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเธอก็นัดคุยกับ
กับนักการเมืองคนนี้ที่ร้านอาหารนะ ครับ
แล้วตัวนักการเมืองก็อ้างว่าเนี่ยแบบเป็นเจ้าของร้านอาหารนี้แล้วมีออฟฟิศอยู่ใกล้ๆ
แต่ทีนี้ตอนที่ไปเนี่ยกลับกลายเป็นว่าเป็นคอนโดแถวสุขุมวิทย์นี่แหละค่ะ
ก็อย่างที่บอกคอนโดที่เป็นห้องเชื่อด
พอเข้าไปในห้องแล้วปั๊บนะนักการเมืองคนนี้ข่มขืน
ตัวเธอเองบอกว่าตอนนั้นเธอน้ำหนักสามสิบเก้าอะคุณ สามสิบเก้ากิโลเองอะ
สู้แรงไม่ไหวหรอกค่ะแล้วนักการเมืองคนนี้เขาก็จะพูดตลอดเลยว่าเขาเนี่ยมีแบ็คใหญ่
ไม่ได้กลัวจะถูกดำเนินคดีนะเธอเองก็กลัว
เออมันถูกข่มขู่ใครทำอะไรเขาไม่ได้นะฮะ
แล้วก็ภรรยาไฮโซคนนี้บอกว่านักการเมืองคนนี้ขายฝันหลอกล่อเรื่องธุรกิจให้ลองมาคุย

ใช่คือเขาบอกว่ารู้จักกันเพราะว่ากลุ่มแบบกลุ่มที่จะทำธุรกิจมีแต่เพื่อนนักธุรกิจอะค่ะ

ใช่สี่แล้วนะฮะอย่างที่บอกไปเมื่อวานล่าสุดเนี่ยภรรยาไฮโซนะฮะ
ขณะที่ไฮโซดังคือฝ่ายชายโพสต์เฟซบุ๊คเรื่องนี้ด้วย
บอกว่าขอยืนยันเลยว่านายจุลินลักษณะวิสิทธิ์หัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์
ไม่มีทางที่จะไม่รู้ถึงพฤติกรรมของนักการเมืองคนนี้
ว่าก่อนจะเข้ามาร่วมงานกับพรรคประชาธิปัตย์ได้มีการคุยกันก่อนแล้วว่า
ต้องไปหาวิธีไล่ลบหลักฐานเรื่องข่าวเฉาคดีที่ลอนดอนไม่ให้หาเจอได้ง่าย
ปิดให้มิดชิดนะแล้วก็ปรับภาพลักษณ์ใหม่ให้ขายได้นะครับ
เพราะว่าเขาบอกว่ามีประวัติว่านักการเมืองคนนี้
ก็เคยก่อเหตุลักษณะแบบที่ทำกับผู้หญิงไทยเนี่ย

ทำกับหญิงไทยวัยสิบแปดปีสองคนที่อังกฤษ
สุดท้ายเรื่องก็เงียบเพราะว่าพ่อใหญ่มากในเวลานั้นนะครับ

ไฮโซดังผู้ชายนะ
โพสต์เฟซบุ๊กล่าสุดอีก
บอกว่าการออกมาต่อสู้ของภรรยาเขาเนี่ย
ถือว่าเป็นการเปิดหน้าสู้แล้ว
เพื่อเป็นกระบอกเสียงให้กับคนอื่น
วันนี้นะฮะภรรยาผมเนี่ยตัดสินใจดีที่สุดในชีวิตแล้ว

และเราจะปกป้องกันและกันด้วยชีวิต
คือฝ่ายชายเขายอมให้ฝ่ายหญิงออกมา
ออกมาให้ข้อมูลออกมาให้ข่าวออกมาแจ้งความซะ

เพื่อให้เหยื่อคนอื่นได้ดูเป็นตัวอย่าง

วันนี้เห็นว่าทนายตั้มจะพานางแบบนะ
เป็นนางแบบที่มีชื่อเสียงและเป็นคนรู้จักเนี่ย
มาแจ้งความเพราะว่าตกเป็นเหยื่อกับนักการเมืองคนนี้ด้วย
ใช่ค่ะแล้วก็ทนายตั้มบอกด้วยนะ
ว่าใครที่เคยถูกนักการเมืองคนนี้ลวนลาม
ถ้าเกิดพร้อมดำเนินคดีประสานผมได้เลยนะ

ส่วนนักการเมืองคนนี้หลายคนก็รู้จักแล้วล่ะ

เพราะว่าเมื่อวานเขาก็เข้าพบพนักงานสอบสวนใช่ไหม
แล้วก็ทีนี้เขาก็ขอถอนตัวออกจากทุกตำแหน่งของพักแล้ว
นักการเมืองคนนี้นะฮะก็คือนายปริณพานิชพักเนี่ยนะฮะ
และทีนี้ตำแหน่งหนึ่งที่เขาถอนตัวออก
นอกจากรองหัวหน้าพักแล้ว
คือจริงเขาต้องดูแลบริหารจัดการเรื่องของการเลือกตั้งในช่วงนี้นะ
วางยุทธศาสตร์ว่าจะไปหาเสียงอะไรยังไง

หลังจากที่เขาประกาศลาออกจากทุกตำแหน่งแล้ว
อันนี้คือสิ่งที่ดรเอ๊ยืนยันกับทางนักข่าวของเรา
ตอนที่นักข่าวของเราเดินทางไปพูดคุยนะคะ
เป็นว่าเดี๋ยวรอติดตามกันนะฮะ

แล้วก็วันนี้จะมีเหยื่ออีกสักกี่คนที่ทนายตั้มจะพาเข้ามาพบ
ผมก็ไล่เลียงเข้าไปเปิดดูเพจของสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือว่าทนายตั้มต่อสิ
ว่ามีคืบหน้าอะไรนี่เพิ่งโพสต์มา สามสิบสาม นาทีที่แล้ว

บอกว่าตำรวจทำอะไรกันอยู่ครับ
ผู้เสียหายแจ้งความตั้งแต่วันที่ สิบสอง เมษายน
หมายถึงกรณีของสาววัยสิบแปดเนี่ยนะฮะ
สอบทั้งผู้เสียหายสอบทั้งแม่ผู้เสียหายและพยาน

ถ้าผู้ต้องหาหนีออกประเทศไปก่อนจะทำยังไงครับ
อย่าให้สังคมติฉินนินทานะครับว่า
ไม่กล้าออกหมายจับไฮโซ
นี่คือทนายตั้มเพิ่งโพสต์มาสามสิบสามนาทีที่แล้ว

ใช่ค่ะเรื่องนี้นี่คือต้องตามกันต่อยาวนะ
เพราะว่าเชื่อว่าจะมีผู้เสียหายออกมาอีกเพียบแน่นอน